คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่านุ่มในฝันของสาวหลายคนข้อนประเทศกันเลยก็ว่าได้
สำหรับหนุ่มกระทิงขุนนรงค์เห็นหล่อแบบนี้ใครจะไปคิดคุณผู้ชมค่ะโนโดนสาวปฏิเสธสาวเทซะอย่าง
จะเป็นยังไงนะคะไปดูกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
อ้าวจนมุมจนได้ สุดท้ายก็พ่ายให้สาวจ้า นี่ไงหนุ่มหล่อการยาว ร้อยเก้าสิบ กระทิงขุนเดรง
ที่หลายคนบอกกันตรงๆว่าถูกใจใช้เลย ทั้งล่อนกล้ามกรุบกรุบรอยสักทั้งด้านข้าง ด้านหลัง โอ้ยใจจะพังแล้วพ่อคุณ
ถ้าได้เป็นแฟนจะยอมทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างแต่มีอยู่หนึ่งสาวนะที่ไม่ไหลไปกับความหล่อ
ขนาดกระทิงขอแค่เป็นเพื่อนก็พอยังยากเลย
เป็นไงล่ะคะโดนสาวปฏิเสธ

ใครกันนะช่างกล้าอ๋อสาวที่ว่าก็สาวน้อยเมย่านี่ไง